เมื่อวานนี้นางเอกบ้านเราเฉิดฉายกันหลายสถานที่เลย
เพราะว่ารับบทเป็นนางกิมิทาเทวี

ส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะก็เช่นเดียวกันนะคะ

ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวานนี้ตื่นตาตื่นใจ

แต่เดินมาแบบนี้เหมือนกับนางฟ้าเดินดินคุณผู้ชม
ชุดไทยที่เห็นเนี่ยนะบอกเลยว่าเป็นชุดไทยชั้นสูงของกษัตริยา
แล้วเครื่องทองสวยงามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
คุณสองคนเคลียร์หูแล้วเบิ่งตาดูดี

มูลค่าสูงกว่าแปดล้านบาท

แต่นี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้แต่งเป็นนางสงกรานค่ะ

ดีใจมากที่เทศกาลสงกรานปีนี้
มาคึกครื้นคึกคักกันอีกครั้งค่ะส่วนตัวเธอเองนี่นะ
วันนี้วันครอบครัวก็จะเดินทางไปหาครอบครัวหลังจากที่ลุยงานหนักมาหลายเดือนด้วยค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้นะเจ้าตัวมีโอกาสได้เคลียร์เรื่องร้อนในแวดวงนางงาม
ช่วงนี้นางงามเนี่ยขึ้นฮอตขึ้นหิ้งกันหลายเรื่องนะ
คุณผู้ชมมีเพจดังเขาปล่อยข่าวมาบอกว่านางงามเงือกน้อยจะฟ้องเวทีต้นสังกัดเหตุจ่ายเงินรางวัลไม่ครบ
คราวนี้นางงามเงือกน้อยเนี่ยมันทายกันไม่ยากเพราะว่าอแมนด้าตอนประกวดเนี่ยเขาจะแทนตัวเองว่าเป็นแบบนางเงือก
มาจากภูเก็ตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เลยมงมาลงที่อแมนด้าว่าน่าจะใช่อแมนด้าแหละ
ผ่านมาสองปีแล้วเงินรางวัลตั้งแต่ประกวดเสร็จเนี่ย
ได้บ้างหรือยังไปฟังอาแมนด้าเล่าค่ะ
งงกับข่าวเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีคนส่งมาให้แล้วก็แบบอ้าวอะไรอะ แต่ว่าไม่ได้ยัง
ไม่ได้แบบเช็ครายละเอียดยังไม่ได้ทำอะไรเลยพูดจริงๆนะ
คะ แล้วถ้าถามถึงเงินรางวัลที่เราควรจะได้เราได้ครบหมดหรือยังบ้างตอนเนี้ย มันก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องกลับไปเช็คอีกทีนึงแต่ก็ต้องกลับไปเช็คอีกทีนึงว่าแบบเอออะไรยังไง หนูก็ยังเหมือนเดิมเลยค่ะ จริงๆนะก็ยังเคารพแม่ปุ้ยเหมือนเดิม

น้องก็บอกยังงงกับข่าวที่เกิดขึ้นแต่ว่า
ชาวเน็ตมองอีกมุมนึงบอกว่าเอ๊ะน้องไม่ได้ปฏิเสธซะทีเดียวถึงจะบอกว่ายังเคารพรักแม่ปุ้ยอยู่แต่ว่าไม่ได้